โอ้โหดูคุณดูสภาพน้ำตอนนี้
แหมไหนต้องอพยพ

โอ้โหลำบากจริงช่วงนี้นะครับ

กรมอุตุเขาก็ประกาศมาวันนี้วันสุดท้ายแล้ว

หลังจากนี้มีอีกหลายเซตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ

ว่าจะมีสถานการณ์น้ำทะเลหนุนเข้ามา
ทำให้สถานการณ์น้ำต่างเนี่ย
มีโอกาสที่จะต้องเจอกับความเสี่ยง

เดี๋ยววันนี้เนี่ยนอกจากพื้นที่ตรงนี้ที่
น้ำท่วมแล้วไม่รู้จะเจิ่งนองไปแถวนู้นบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับ

เดี๋ยว ระวังนะระวังนะ อ่า

ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทย
ก็ยังคงเป็นเรื่องของการเตือน
การเข้ามาของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือว่า
เป็นลักษณะของการแผ่มาจากบริเวณทางตอนบน

ทำให้ตอนบนมีอากาศร้อนจัดตอนนี้หลายประเทศ
ข่าวว่าอากาศร้อนอุณหภูมิสูง

ซึ่งการแผ่มาแบบนี้ก็ทำให้มีการเอาแนวฝนเนี่ยนะครับมีการเลื่อนลงต่ำลงมา ซึ่งก็จะเป็นผลพวงทำให้ฝนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น
มีโอกาสเกิดฝนตกนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาก็คือ
การเข้ามาของความชื้นนะครับที่มาพร้อมกับกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็จะทำให้ความชื้นมีมากยิ่งขึ้นนะครับ
จะสังเกตว่าในช่วงเย็นเราจะรู้สึกร้อนอบอ้าว
เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับมรสุมดังกล่าวค่อนข้างแรงทีเดียวก็
จะเป็นผลพวงทำให้มีการสะสมตัวของความชื้น
ก่อนที่จะตกลงมากลายเป็นฝนนะครับในพื้นที่ที่เป็นแนวปะทะนะครับ
ว่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก

แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้คลื่นทะเลนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ

แต่ว่าหลังจากนี้ยังคงต้องติดตามต่อเนื่อง
เพราะว่าคลื่นมีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าตอนนี้จากการตรวจสอบสด
จากเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝน
สถานการณ์ฝนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่านี่เป็นสถานการณ์คลื่นเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ฝนก่อนนะครับ
ภาพแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของฝนที่ตกตอนนี้คุณผู้ชมฟังดีๆ จุดที่มีฝนตกตอนนี้เนี่ยนะครับใครที่จะออกจากบ้านก็เตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ จุดที่ต้องระวัง
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับวันนี้ถ้าหากดูภาพรวมแล้วก็จะน้อยกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยเชียงใหม่ลำพูนอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรอุทัยธานี อุดรธานีมุกดาหารยโสธร อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์กาญจนบุรีชุมพร
ระนอง พังงา กระบี่ สุราธานี แล้วก็สตูล รวมไปถึงสงขลา
นี่นะครับคือพื้นที่ที่ต้องระวังฝนในระยะนี้

ก็จะเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำ
ที่เมืองไทยของเราต้องเตรียมรับมือกันนะครับ
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มีฝนเทเข้ามาค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
น้ำฝนที่เทเข้ามาเนี่ยไปเทตรงไหนสักส่วนใหญ่
อันนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะตกต่อไป สิบสอง ชั่วโมง
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ในช่วงสิบสองชั่วโมงหลังจากนี้
จะมีทิศทางค่อยเข้ามาในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ในพื้นที่ภาคอีสานกับพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

ดังนั้นจุดที่ต้องกลับมาเพิ่มความระมัดระวัง
ก็คือในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับประเทศลาวที่ก่อนหน้านี้
มีการรายงานสถานการณ์น้ำสถานการณ์แหล่งน้ำต่าง
ที่อยู่ในบริเวณในกล่าวอย่างต่อเนื่องแล้วก็จับตาอย่างต่อเนื่อง

บริเวณดังกล่าวก็มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่คือจุดที่ต้องระวังหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ก็จะเป็นกราฟิกที่เราทำการคาดการณ์เรื่องของการแผลลงมา

ก็จะพบว่าคุณผู้ชมดูสีฟ้า
สีฟ้าเป็นบริเวณความกดอากาศสูง
สังเกตว่ามีทิศทางการแผลลงมา
ก็จะมีทิศทางย้อยลงมาบริเวณทางตอนบนของเวียดนามนะครับ
ซึ่งภาคเหนือจะมีภูเขากั้นอยู่ดังนั้น
จึงทำให้ฝนในภาคเหนือจะไม่เยอะเท่าไหร่

ดังนั้นปีนี้อาจจะต้องเตรียมรับมือเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ

แต่ว่าฝนอีสานเนี่ยต้องจับตาในหลายพื้นที่

ก็จะเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ความเร็วของกระแสลม
ก็จะพบว่าวันนี้กระแสลมก็จะค่อยอ่อนกำลัง
ก็จะพบว่านี่นะครับสถานการณ์คลื่นอาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ
คลื่นสีชมพูออกจากชายฝั่งของเราไป

ถ้าหากดูก็จะพบว่าคลื่นสีชมพูก็คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรเนี่ยนะครับ
จะค่อยเขยิบเข้ามาติดประชิดกับแนวชายฝั่งอีกครั้งหนึ่ง

ก็จะพบว่าค่อยกลับเข้ามาติดกับชายฝั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
ดังนั้นต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ฝนอาจจะลดลงคลื่นอาจจะสงบลง
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ใครที่เจาะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ถ้าหากคำนวณต่อไปเรื่อยจากกราฟิกต่อไปเนี่ยครับ
ก็จะพบว่าคลื่นยังคงแรงนะครับ
แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ความชื้นเข้ามาสะสมอย่างต่อเนื่องด้วย
ก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดฝน
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
หลายคนจะมีอาการรู้สึกเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเกิดขึ้น
สภาพอากาศข้างนอกร้อนชื้นนะครับ

ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนป่วยได้ง่าย

ก็อย่าไป เอาเท้าเอาอะไรไปสัมผัสเยอะนะครับ
อาจจะติดเรื่องของโรคต่างที่ไหลมา

ฝนมาครับคุณ โอ้โห ดูสิเนี่ย
คุณจะไปหลบที่ไหนเนี่ยระวังตก โอ้โห
จะหลบยังไง โอ้ทั้งฝนทั้งน้ำ

เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเอาตัวเองรอดก่อน